ปากคำของอำนาจอดีตพระอำนาจเนี่ยคือยืนยันว่าวันนั้นที่ขึ้นไปกันสองรูปขึ้นทางนั้นแน่ ๆคุณช่อเพชรเชื่อไหมว่าคุณพ่อจะว่าพระพ่อจะไปขึ้นตรงนั้น ใช่ค่ะ ไม่เชื่อค่ะ
ต่อให้เขายังเป็นนุ่มเขาก็ไม่ขึ้นนะคะทางนั้น

ทางทางที่ว่าชันเนี่ยนะคะเอ่อคนคนคนกลุ่มไหนใช้เส้นทางนั้นบ้าง
ไม่มีค่ะส่วนน้อยค่ะ
ภูเขาที่บอกว่าหลงหลังบ้านเขา
หลังบ้านเขาเขาโตมาตั้งสี่สิบห้าสิบปี เขาจะหลงได้ยังไง อ่า
แล้วมันไม่ใช่ป่าดิบชื้นมันเป็นป่าธรรมดาโล่งด้วย

ระยะทางจากตีนเขาขึ้นไปยอดเขาแค่กิโลเดียว

พระอาจารย์เห็นว่าพระพ่อหายไปสามวันแล้วเหรอ
ท่านลงมาหรือยังท่านกลับมาหรือยัง
เขาก็มองหน้าท่านก็มองหน้าท่านก็ถามเราว่า
แล้วอยากให้เจอหรือไม่อยากให้เจอล่ะ
หนูก็เลยบอกว่าอยากให้เจอค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า เห็นชาวบ้านก็เห็นว่าท่านกระโดดหน้าผาลงมาแล้วนี่โยม
หนูก็เลยถามว่าโดดทำไมอะคะ
เห็นว่าโหนเอายอดหวายนะที่หน้าผา
ท่านคะวันนั้นที่ทาง โยมช่อเพชรเข้าไปสอบถามจากท่านเนี่ยนะคะ
ที่ท่านบอกว่าได้ได้ข้อมูลมาว่าอะไรอะ
โดดหน้าผาลงมาโหนยอดหวายลงมา
อันนี้มีความหมายมีความหมายว่าอะไรคะท่าน
ไม่มีความหมายอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องพูดเล่นๆกัน
แล้วที่ท่านท่านเจ้าอาวาสพูดพูดว่า โดดหน้าผาโหนยอดหวายเนี่ย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดมาไม่ได้พูด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่วันนี้เราคุยเรื่องนี้กันก่อนเนี่ยนะคะ

นายรณรงค์จะลงไปพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ที่เราคุยกันก่อนเพราะว่าทราบตั้งแต่จบรายการเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ว่าทางทหารเนี่ยได้เข้าไปร่วมในการในการตรวจสอบคดีที่ว่านี้ด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้ความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
คือจะเรียกว่าความคืบหน้าก็ยังไม่เชิงนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยมีการประชุมร่วมกัน
ก็มีทั้งฝากของทหารมีตำรวจนะคะ
แล้วก็มีครอบครัวผู้ที่สูญหายก็คือทางคุณช่อเพชรไปกับคุณแม่เนี่ยนะคะ

แล้วก็ที่ว่าก้ำกึ่งว่าจะเรียกว่าคืบหน้าหรือไม่คืบหน้าเนี่ย
ไม่แน่ใจเพราะว่าหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วค่ะ
มาสั้นนะคะว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเด็ดคงกระพันธ์รูปนี้กันแน่นะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้ง
แม้กระทั่งประเด็นถูกฆาตกรรมก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ
แต่ว่าคงต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมกว่านี้
ว่าจะลงในคดีเนี่ยว่าเป็นว่าเป็นลักษณะเหตุการณ์แบบไหนนะคะ
เหนือจากนี้แล้วเนี่ยค่ะวันนี้ ทางคุณช่อเพชรเอง

ก็ได้อาจจะได้ลงพื้นที่ไปเพิ่มเติมว่า
มีใครจะมาเป็นพยานมีใครจะให้ข้อมูล
ใครจะชี้เป้าชี้หลักฐานอะไรของคดีนี้เพิ่มเติมหรือไม่
ย้อนกลับไปนิดเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ตามในช่วง สองสาม ครั้งที่ผ่านมาที่เราคุยเรื่องนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นคือพระเด็ดรูปนี้นะคะ
หายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ
วันให้หลังถึงเริ่มจะมีคนรู้อย่างเป็นทางการว่าอ้าว
พระไม่ได้กลับวัดนี่นะคะ
แล้วก็ถัดมาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมถึงได้พบหลักฐานนะคะ
หลักฐานชิ้นหนึ่งที่พบเนี่ยคือห่อผ้านะคะ
ห่อผ้าห่มซึ่งข้างในมีจีวอน
ซึ่งลูกสาวของพระเด็ดคือคุณช่อเพชรเนี่ยบอกว่า
จีวอนที่ว่าเป็นของหลวงพ่อจำได้มีรอยยางไม้นะคะ
ผ้าห่มผืนนี้ก็เป็นของหลวงพ่อ
เพราะว่าหลานเคยไปบวชอยู่กับหลวงตา
แล้วก็จำได้ว่าผ้าผืนนี้เอาไปใช้ปูนอน

แต่ทีนี้คดีนี้ไม่ได้มีม้วนเดียวค่ะ
มีณตอนนี้คือมีทั้งหมดสามม้วนด้วยกัน

ม้วนที่สองเนี่ยฟังจากผู้กำกับพอมันเป็นข่าว
มากขึ้นมากขึ้นภูมิกับลงพื้นที่ไปที่วัด
ภูมิกับเล่าให้เราฟังตอนนั้นโฟนอินเข้ามานะคะ

จีวอนเนี่ยคุณช่อเพชรเนี่ย

พอถามแล้วยังก้ำกึ่งอยู่เลยว่าใช่หรือไม่ใช่
ส่วนผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มที่ใช้กันในวัดนั้นนั่นแหละนะคะ
ใช้กันอยู่ในวัดนั้นนั่นแหละก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ

้วนที่๓ก็คือที่เราสัมภาษณ์ท่านเจ้าวาดวัดบ้านพร้าวเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ยังมีหลายข้อมูลที่จะว่าไปทางเดียวกันก็ไม่เชิง

ที่ว่าตกลงข้อมูลมันไม่ได้ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีนะคะ
วันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันนะคะ
โดยที่ทางฝั่งทหารเนี่ยมีพันเอกนพดลวัชระจิตบวร
ทางฝั่งตำรวจเนี่ยนะคะมีพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการจังหวัดเลยนะคะ
แล้วก็คุยกันคุณช่อเพชรเข้าไปกับคุณแม่ของเธอด้วย
สายแรกเราจะคุยกับคุณช่อเพชรก่อนว่าวันนี้ความคืบหน้ามีแบบไหนนะคะ

คุณช่อเพชรวันนี้ประชุมนานป่ะคะเนี่ย

คนอยู่ในห้องประชุมเนี่ยมีมีฝ่ายไหนบ้างเท่าที่เป็นข่าวเนี่ยมีมีทหารมีตำรวจแล้วก็มีคุณช่อเพชรกับคุณแม่มีมีใครอีกบ้างไหมคะ
ก็มีจะเป็นพวกผู้นำหมู่บ้าน

มีผู้นำหมู่บ้านอื่นที่สงสัยว่าเอ๊ะไปเจอหลวงพ่อไหม
ก็มีค่ะมี

อืม คุยกันได้เนื้อหาว่ายังไงบ้างคะ
คือเขาก็บอกว่าคือตอนนี้ตำรวจเขาก็จะทำงานให้เต็มที่กว่าเดิมอะค่ะ
อืม เอ่อเชิญค่ะ ยังไงต่อ
ค่ะคือเขาก็บอกว่าเขาจะรับเรื่องไว้แล้วก็จะพยายามทำงานให้เต็มที่

ค่ะ อ่าวันนี้ได้ไปลงพื้นที่กับตำรวจหรือว่าทหารไหมคะ
วันนี้ก็ไปสอบปากคำกับชาวบ้านนะคะที่เขาเห็น
อ่า เอ่อชาวบ้านหมู่บ้านเราหรือหมู่บ้านที่เห็นคะ

ที่เห็นตอนที่จะขึ้นไปบนเขาหรือว่าตอนไหนคะ

อ่าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างคะคุณช่อเพชร
เขาก็บอกว่าคือเขาเห็นว่าพระรูปดังกล่าว

ขับรถไปกับเนรนะคะ

แต่ก็ไม่มีใครเห็นเห็นหลวงตาค่ะ
เป็นเวลาเดียวกันกับที่หลวงตาขึ้นไปบนเขาไหมคะที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะประมาณแปดโมงครึ่งประมาณแปดเก้าโมงค่ะประมาณนั้น
อันนี้คือขาไปใช่ไหมที่เห็นที่บอกว่าเห็นแค่พระอำนาจกับเนรนะคะ

ก็หลายคนนะคะเขาก็พูดตรงกันนะคะ
คุณช่อเพชรแต่คุณช่อเพชรบอกว่าจริงแล้วตอนที่ตอนที่พระ หลวงพ่อเนี่ยไปกับพระอำนาจเนี่ยก็มีคนเห็นใช่ไหม
ก็จะมีพระในวัดนะคะเห็น
เห็นตอนขาไปเหมือนกันแต่เห็นเห็นที่วัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นที่วัดค่ะเห็นว่าเดินขึ้นรถไปด้วยกันค่ะ
ซึ่งตอนที่ตอนที่พระในวัดเห็นว่าเดินขึ้นรถไปด้วยกันเนี่ยมีเณรไปด้วยป่ะคะหรือไปแค่สองรูป

เอ๊ขาไปเหมือนกันด้วยใช่ไหม

เอ๊ะเราได้คุยกับเนรไหมคะเนรเนรที่บอกว่า เนรที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นไปกับพระอำนาจนะคะ
คือตอนนี้เราก็ยังไม่เจอตัวเนรเลยค่ะเห็นว่าไป ปฏิบัติธรรมที่อื่นนะคะ

ไปตั้งแต่เมื่อวานไหมคะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อยู่ด้วย
เพิ่งไปเพิ่งออกจากวัดไปเมื่อวานเหรอ
น่าจะเมื่อวานนะคะเพราะว่าวันวันนี้ไปเขาบอกว่าเนรไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ เนรไป

เนรที่วัดบ้านพร้าวไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์

เฉพาะเนรหรือไปกันทั้งวัดเลยคะ

เนรไปกี่รูปคุณช่อเพชรรู้ไหม
ไม่ทราบอะค่ะแต่แต่ก็ไปเกือบทั้งหมดนะคะ
อ่าทีนี้คุณช่อเพชรได้เคยคุยกับเนร
เนรรูปนี้ตั้งแต่ตอนแรกตอนที่ข่าวเป็นข่าวแรกไหมคะ

เอาอย่างนี้นะคุณช่อเพชรถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ
คือถ้าถามว่ามีวันนั้นขาไปขาขึ้นเขาเนี่ย
มีคนเห็นพระอำนาจไปพร้อมกับหลวงพ่อไหม

ค่ะก็จะมีพระในวัดนะคะเห็น
ซึ่งเห็นว่าไปกันแค่สองรูปถูกไหมคะ

เห็นว่าไปกันแค่สองรูปใช่ไหม

ทีนี้วันนี้เนี่ยพอไปถามชาวบ้านที่บอกว่ามีชาวบ้านหลายคนเห็นขาไปเหมือนกัน
เห็นว่าพระอำนาจไปกับเนรแต่ไม่เห็นหลวงตา

อะไม่เป็นไรอันนี้คือข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่วันนี้ได้มา
อะมีข้อมูลอะไรที่ได้วันนี้เพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ก็วันนี้ก็มีการตรวจฉี่

อ่าแล้วแล้วมีมีปัสสาวะสีม่วงอีกไหมคะ
มีรูปหนึ่งค่ะจับศึกไปแล้วค่ะ

อ่า
ซึ่งวันนี้ตอนที่ไปเนี่ยเจอท่านเจ้าอาวาสไหมคะ

คุณช่อเพชรได้คุยกับเจ้าอาวาสไหมวันนี้

ตอนที่คุยกันทหารกับตำรวจอยู่ด้วยป่ะคะ

คุยกันว่ายังไงเอาเท่าที่บอกได้ก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ถามประเด็นเมื่อวานนะคะ

ถามท่านว่าตั้งแต่หลวงตาหายไป ท่านเคยเจอหนูไหม เคยได้ได้พูดคุยกับหนูไหม

ท่านก็บอกว่า ตอนแรกท่านบอกว่าไม่เจอค่ะ เจอแต่น้องน้องของหลวงตา

หนูก็เลยบอกว่าค่ะก็คือว่าน้องของหลวงตามาตอนเช้าแต่ว่าหนูมาตอนเย็น
อ่า
ค่ะท่านก็บอกว่าที่อุ้มลูกน้อยมาน่ะเหรอ

ตกลงตกลงวันนี้เนี่ยเจ้าอาวาสจับได้แล้วใช่ไหม

ยังจำไม่ได้เหมือนเดิมหนูก็บอกท่านว่า พยายามคิดนิดนึง ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสอาจจะลืมหรือเปล่าพยายามคิดนิดนึง
แต่วันนี้ท่านก็ยังยืนยันว่าท่านจำไม่ได้ว่าเคยเจอคุณช่อเพชรใช่ไหม

จำได้แค่เคยเจอคุณอาก็คือน้องของหลวงพ่อใช่ไหมคะ

แต่เมื่อวาน คุณช่อเพชร เจ้าวาดรู้ใช่ไหมว่าเมื่อวานคุณช่อเพชรนั่งอยู่ในรายการกับเราที่โทรศัพท์คุยกับท่านตอนค่ำนะคะ

แล้วท่านได้ท้วงอะไรขึ้นมาไหมว่าเมื่อวานอย่างนั้นอย่างนี้มีท่านเล่าอะไรขึ้นมาไหมคะ
ค่ะ ท่านไม่พูดอะไรเลยค่ะ คือท่านจะอยู่ประเด็นกับเราแค่ว่าท่านไม่ได้พูดไม่ได้เจอเรา แต่ก็เห็นว่าเข้ามาอ๋อที่อุ้มลูกน้อยมาเหรอ

ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ตกลงว่าท่านจำได้ว่าเคยเจอกับอาเราใช่ไหมคะ

แล้วท่านให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากที่ จากที่พี่ได้ได้ได้ถามท่านในรายการเมื่อวานไหมคุณช่อเพชรที่เป็นข้อมูลใหม่อะ มีไหม
ไม่มีเลยค่ะก็จะเถียงกันประเด็นนี้อยู่อะค่ะก็เลยไม่มีประเด็นอะไร
วันนี้ตอนอะวันนี้ตอนที่เข้าไปในวัดนั่งคุยกับเจ้าวาดนานไหมคะ
ก็เถียงกันพักนึงค่ะ

ค่ะนักข่าวก็อยู่ทั้งหมดอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะคะตอนที่เข้าไปที่วัดเนี่ยคุยเรื่องตกลงว่าจำจำได้จำไม่ได้ว่าเคยพูดกับคุณช่อเพชร
หรือตรวจตรวจปัสสาวะพระในวัดก่อนอันไหนเกิดก่อนกันคะ

ตำรวจเป็นคนให้ตรวจใช่ไหมคะ

ตำรวจบอกไหมทำไมตรวจ ทำไมต้องตรวจ ค่ะ
ไม่ได้บอกอะค่ะก็คือเขาก็ตรวจของเขาเองอะค่ะ

แล้วท่านเจ้าอาวาสท่านว่าอะไรไหมคะตอนที่ตำรวจไปไปตรวจปัสสาวะพระใน
ก็ไม่ว่างค่ะท่านก็อนุญาต
แล้วพอท่านรู้ว่ามีอีกรูปหนึ่งที่ปัสสาวะสีม่วงนี่ท่านว่าไงไหมคะ
ไม่ว่าค่ะท่านก็นั่งเฉยค่ะ
ตำรวจที่ไปตรวจวันนี้เนี่ยนะที่เจอพระปัสสาวะสีม่วงเนี่ยใช่ตำรวจชุดเดียวกันกับที่คราวที่แล้วตรวจอดีตพระอำนาจไหมที่พบว่าเป็นปัสสาวะสีม่วงค่ะ

แต่ตำรวจรู้ใช่ไหมว่าเคยเจอพระในวัดนี้

แล้วตำรวจสอบตำรวจสอบท่านเจ้าอาวาสเรื่องยาในวัดบ้างไหมคะ
ก็ อันนี้หนูออกมาก่อนนะคะเพราะ ว่าหนูจะมีประเด็นทะเลาะกันกับ เถียงกันเรื่องประเด็นนี้อยู่เขา ก็เลยแยกหนูออกมาก่อนนะคะ อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
อาจจะมีปะทะคารมกันนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเขาก็เลยจับแยกออกมาอ่า
ทีนี้ คุณช่อเพชรฉันขอถามเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อหายตัวนะคะ
แต่ถามประเด็นนี้ในฐานะที่เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่บริเวณวัดนั้น
คือมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะที่
คือก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเรื่องหลวงพ่อหายตัวเนี่ย
วัดนี้ พระเนี่ยเคยโดนตรวจแล้วพบฉี่สีม่วงก่อนหน้านี้มีไหมคะ

อันนี้หนูหนูไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้สามปีเองอะค่ะ
เอาช่วงสองสามปีนี้เนี่ยเราเคยได้ยินไหมว่าพระวัดนี้เนี่ยโดนตรวจปัสสาวะแล้ว

คือที่ไม่เคยเนี่ยเพราะไม่เคยไม่เคยถูกตรวจหรือว่าไม่เคยมี
ไม่ไม่ไม่เคยถูกตรวจอะค่ะ
ไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้าไปอะค่ะ
ค่ะทีนี้คุณช่อเพชรดิฉันถามเพิ่มเติมคือตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยที่ได้ข่าวมา
ว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะคะที่ไปไปพาตัว
อดีตพระอำนาจเนี่ยที่คนที่คราวที่แล้วโดนจับศึกเพราะเรื่องยาเนี่ย
ไปไปสอบใช่ไหม ค่ะ มีท่านบอกไหมคะทางทหารท่านบอกไหมคะว่าท่านได้ข้อ
อะไรจากพระอำนาจไหมคะ ไม่ได้บอกค่ะ อืม ตำรวจ บอกในห้องประชุมหรือว่ามาบอกที่วัดเพิ่มเติมไหมว่าได้อะไรเกี่ยวกับคดีนี้เพิ่มเติมบ้าง

วันนี้เจอผู้กำกับสพไหมคะ?
ไม่เจอค่ะเจอแค่ร้อยเวร
อืมตำรวจมากันกี่นายคะ
ก็เยอะมากค่ะทั้งตำรวจทั้งทหารก็เยอะมากค่ะ
ตำรวจโรงพักนี้ไหมตำรวจโรงพักบ้านเราไหมหรือว่าตำรวจส่วนอื่นคะ

ก็มีมีบ้างเป็นบางส่วนนะคะแต่ก็จะมาจากที่อื่นเยอะเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอคือที่เยอะมากคือมามาเพราะอะไรมาประชุมมาปูพรมหาหลวงพ่อหรือมาทำอะไรทำไมมาเยอะ
คือเรามาประชุมอะค่ะคือเราต้องแยกประเด็นออกก่อนนะคะคือประชุมประเด็นว่าคือทางตำรวจเขาจะช่วยเต็มที่นะ
เขาไม่ได้ทิ้งนะแล้วเขาก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนออกนะ
คดีประเด็นฆาตกรรม การสูญหายหรือท่านไปทุดงที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรออกอะค่ะ
คือที่ประชุมประชุมกันเรื่องการทำคดีสำนวนคดีถูกไหม

แล้วก็ข้อมูลจากคุณช่อเพชรกับคุณแม่ก็ได้พูดในที่ประชุมด้วยใช่ไหมคะ

คือเหมือนเท่ากับเป็นการพูดใหม่เพราะว่าวันนี้เป็นเป็นท่านผู้การจังหวัด
แล้วก็ทางทหารของทางจังหวัดเป็นคนประชุมไม่ใช่โรงพักพื้นที่ใช่ไหม

ทีนี้พอกลับมาที่วัดเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่สองนะ
เอาใหม่จุดแรกก็คือประชุมจุดที่สองคือคุยกับชาวบ้าน

แล้วมีไปไหนอีกไหมคะหรือว่าเจอใครอีกไหมวันนี้
ไม่เจอแล้วค่ะกลับมาจากวัดก็กลับมาที่บ้านกันค่ะ
คุณช่อเพชรคุณคุณช่อเพชรได้ได้เล่าให้ฟังถึงข้อมูลที่ทางภูมิกับ โรงพักพื้นที่ ได้ไหมคะ
คือเหมือนกับว่าเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานี้เนี่ย
คุณช่อเพชรยืนยันข้อมูลของตัวเองที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
ในขณะที่ข้อมูลที่คุณช่อเพชรให้เราเนี่ย ไม่ค่อยไปทางเดียวกันกับที่ผู้กำกับโรงพักให้สัมภาษณ์กับเราหลังจากนั้น
คุณช่อเพชรได้ได้บอกไหมว่าข้อมูลมันไม่ตรงกันระหว่างตำรวจโรงพักที่ได้ไปกับที่คุณช่อเพชรมีน่ะ

แล้วปัญหามันเกิดอะไรได้สรุปกันไหมคะว่าอ้าวแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรอะ
ท่านก็จะตรวจสอบใหม่ทุกคนค่ะ
คือเริ่มตรวจสอบใหม่ทุกทุกคนเลยค่ะ
เท่ากับว่าคดีนี้ตอนนี้อยู่ที่โรงพัก

พื้นที่หรือว่าไปเป็นของจังหวัด
ยังเป็นพื้นที่อยู่ค่ะยังมอบหมายให้ร้อยเวรเจ้าของคดีทำอยู่ค่ะ อ่า
ข้อสรุปของวันนี้เนี่ยนะคะคือที่ฉันอ่านตามข่าวนะคุณช่อเพชร
ซึ่งออกข่าวออกมาน้อยมากนะคะคือข่าวเนี่ยคือยังไม่สรุปใดทั้งสิ้น

เดี๋ยวจะมีการสอบกันต่อต่อไปยังต้องสอบอีกหลายคนใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลยค่ะทุกคนเลย

โดยการสอบจะสอบแบบไหนเขาบอกไหมคะ
ไล่ทีละคนเลยค่ะแยกสอบไล่ทีละคน
จะเป็นการแยกสอบทีละคนใช่ไหมคะ

จะไม่เหมือนกับคราวที่แล้วที่ท่านภูมิกับลงไปที่วัดแล้วก็นั่งรวมกันหมดเลย
พระโยมตำรวจแล้วก็คุยกันจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ

โดยจะเริ่มวันไหนคุณช่อเพชรทราบไหมคะ

ค่ะเพราะท่านผู้การเขาจะลงมาอาทิตย์ละครั้ง
แล้วก็จะมีประชุมอาทิตย์ละครั้งนะคะ
ค่ะผู้การพูดอะไรกับเราส่วนตัวไหมคะคุณช่อเพชร
ก็ท่านก็บอกว่าคือสบายใจขึ้นหรือยัง ทางเราไม่ทิ้งนะขอให้ ทางครอบครัวสบายใจ เพราะเราจะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ อืม อืม ค่ะ
คุณช่อเพชรดิฉันถามคุณช่อเพชรอีกทีสุดท้ายว่าคุณค่ะได้ยินนะ ค่ะคุณช่อเพชรแน่ใจนะคะว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้มีเรื่องไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่เราไม่รู้แล้วก็เหมือนกับปลีกวิเวกไปที่อื่นท่านอาจจะยังไม่ได้เป็นอันตรายอะไรก็ได้แน่ใจใช่ไหมคะ ค่ะ

คุณช่อเพชรเดี๋ยวเราคุยกันเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณแม่ด้วยนะคะจะขอคุยกับคุณแม่ด้วย

สถานะตอนนี้เนี่ยคือ ตอนที่หลวงพ่อไปบวชเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรในครอบครัวกันถูกไหมคะ

แล้วก็สามารถที่จะถามได้ทั้งหมดเลยเพราะคุณแม่ก็รู้เรื่องทุกอย่างเหมือนกันใช่ไหม

คุณช่อเพชรยังไงทางรายการขอบคุณตอนนี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบข้อมูลดูนะคะคือคุณช่อเพชรเมื่อวานนี้ที่มารายการเราเนี่ย ข้อมูลเธอยืนยันเหมือนกันให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครั้งแรกที่พูดในรายการถามตรงๆนะคะ
แต่ว่ามันก็จะมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันกับที่ท่านผู้กำกับให้สัมภาษณ์กับเรา แล้วก็นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะให้ฟังย้อนกลับไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะว่า อืม ว่าเป็นแบบไหน

ช่อเพชรนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของพระเด็ดที่หายไปเนี่ยนะคะถัดมาก็มีการลงพื้นที่ของตำรวจโรงพักพื้นที่นะคะ
ก็คือที่สพนครไทยนะคะลงไปแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพข่าวค่ะ
คือการเข้าไปแล้วก็นั่งมีมีเจ้าวาดมีพระลูกวัดนะคะแล้วก็มีเนรแล้วก็โยมก็นั่งอยู่ด้วย
ก็นั่งก็คือคุยกันหมดแล้วก็จากวันนั้นเนี่ยเราก็ได้คุยกับทางท่านภูมิกับของสภนะคะ
เพื่อที่จะสักถามว่าตกลงแล้ววันนี้ได้ข้อมูลอย่างไรบ้าง
ซึ่งในขณะเดียวกันในวันเดียวกันนั้นเราก็พยายามติดต่อคุณช่อเพชร
แต่ว่าติดต่อไม่ได้นะคะก็ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงติดต่อไม่ได้นะคะ
ก็เหมือนกับติดฝนชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เอาไว้
แต่ทีนี้ประเด็นที่ท่านภูมิกับพูดในรายการณวันนั้น
ที่เรายังไม่ได้สัมภาษณ์คุณช่อเพชรประกบกันในวันเดียวกันเนี่ยนะคะ
ก็มีอยู่หลายข้อมูลทีเดียวที่ทำให้รู้สึกได้ว่า
เอ๊ะตกลงหรือเรื่องนี้มันจะเป็นแค่ความเข้าใจผิด
หรือว่าจริงแล้วหลวงพ่อเนี่ยอาจจะยังอยู่แต่ว่าไปไหน
กลายเป็นข่าวโอละพ่อหรือเปล่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปให้ดูทีละประเด็นนะคะ
ซึ่งแต่ละประเด็นเนี่ยพูดก็พูดเลยก็คือเหมือนกับคนละแบบ
กับที่คุณช่อเพชรบอกกับเราในรายการเลยโดยเรื่องแรกเนี่ย
คือคุณช่อเพชรเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องเงินนี่แหละที่ทำให้หลวงพ่อกับพระอำนาจตอนนั้นเป็นพระนะคะ
มีความขัดแย้งกันอยู่ก่อนแล้วถึงขณะที่หลวงพ่อเครียด
คุณช่อเพชรบอกว่าเครียดจนไม่อยากอยู่วัดนี้แล้วด้วยซ้ำไป
แต่ท่านภูมิกับบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้กันค่ะ
ปรากฏว่าเขาให้ข้อมูลมาอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระเด็ดเป็นพ่อเขาเนี่ยนะฮะไปคุยกับลูกบอกว่าไม่อยากอยู่วัดนี้แล้วเพราะว่า มีปัญหากับพระ ข้างในวัดก็คือพระนาฏเนี่ยฮะเรื่องยืมตังค์แต่ได้สอบถามพระในวัดแล้วนะฮะปรากฏว่าไม่ใช่มีพระอีกรูปหนึ่งนะฮะยืมตังค์พระ เด็ดไปเป็นเงินจำนวน สามพัน บาทแล้วก็ได้นำเงินจำนวนนั้นนะมาคืนแล้ว
พระทั้งวัดเขาก็บอกเขาก็ไม่เขาบอกไม่มีไม่ยืนยันแล้วก็แต่เขายืนยันได้ว่าเงิน
ที่ยืมไปเนี่ยมันไม่ใช่พระนาคเป็นคนยืม
เพราะว่าพระที่เป็นคนพูดนะฮะชื่อพระสาคร

พระที่ยืมเงินพระเด็ดไปเนี่ย
อีกรูปหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ศึกไปแล้ว

อัปเดตไปจำนวน สามพัน บาทเพื่อเอาไปผ่อนค่ารถ

มีหลายกรณีแต่กรณีของพระอำนาจ
เธอก็ยังยืนยันว่าก็มีปัญหากัน
เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจริง
ถัดมาค่ะประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ได้ยินในรายการก็

เอ๊ะหรือลูกสาวไม่รู้นะคะ
เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับพระเด็ดหรือเปล่า

พระเด็ดเนี่ยดื่มสุราด้วยวันนั้นน่ะ

อย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบก็คือวันที่สิบหกที่พระทั้งสามรูปนี่ขึ้นไปเนี่ยฮะ จะขึ้นไปจะใช้เส้นทางเนี่ยก็หลงแล้วก็เขาก็นอนในป่าตรงนั้นแหละฮะแต่เช้ามาเนี่ยเขาอาศัย
ดูแสงตะวันแล้วเขาก็เดินไปตามนั้น

สมมุติถ้าหลงป่าจริงหรือไปโผล่ป่าไหน

ดื่มสุรานะครับก่อนไปครับ

เรื่องที่ถูกฆาตกรรมเดินหลงป่าเองหรือว่าท่านตั้งใจจะ ไอ้นี่เองผมไม่ทิ้งสักประเด็นนะฮะ
ซึ่งคุณคุณช่อเพชรไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการดื่มสุรานะคะแต่เธอบอกว่า ไม่ได้บอกว่าวันนั้น หลวงพ่อเนี่ยดื่มสุราก่อนที่จะขึ้นไป
ประเด็นถัดมาค่ะประเด็นถัดมาคือเรื่องของการขึ้นไปบนเขาคือที่ท่านภูมิกับเล่าเมื่อต้นเสียงเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือท่านจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่พระอำนาจกับพระเด็ดจะขึ้นไปเนี่ย
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีพระสามรูปขึ้นไปนะคะแต่ว่าไปหลงที่ท่านเล่านะคะ
เพราะว่าพอเห็นแสงตะวันเนี่ยก็เลยตามแสงตะวันก็เลยออกมาได้
คือ ที่ภูมิกับบอกเนี่ยคือพระพระเด็ดเนี่ยไม่ได้ขึ้นทางที่ตัวเองเคยชินแม้ว่าจะเคยหาของป่าเป็นคนอยู่ตรงนั้นก็ตาม
แต่เพราะเอิญว่าวันนั้นไม่ได้ขึ้นทางที่ตัวเองเคยชินไปขึ้นอีกทางหนึ่งที่มันชันกว่า
พอขึ้นทางนั้นเนี่ยก็เลยหลงค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่พระเด็ดและพระอำนาจจะขึ้นไปบนผาเนี่ย
จริงมีพระจำนวนหนึ่งทำพิธีอยู่บนนั้นแล้วหรือเปล่าคะ

คือมันมีพระรูปหนึ่งนะฮะที่นิมนต์ไปเขาเดินทางไปวันที่สิบหก

ปรากฏว่าพระรูปนั้นทั้งสามรูปเนี่ยหลงป่าฮะขึ้นไปไม่ได้

ครับ แล้วก็เป็นที่มาของวันที่สิบเจ็ดเนี่ยฮะที่ที่ที่ที่มีพระนาฏกับพระเด็ดไป
นิมนต์ไปตอนแรกกี่รูปนะคะ
เป็นเลขขี้ฮะเห็นเจ้าวาดบอกว่าต้องเป็นเลขขี้สามห้าเจ็ด

มีพระชุดหนึ่งนี่เดินทางไปสามรูป
เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกเนี่ยมีสามรูปเหรอคะ อ่าที่เดิน
ที่เดินทางไปนะฮะเพื่อจะไปทำพิธีปรากฏว่าหลงป่าครับขึ้นไม่ได้

แล้วหนึ่งรูปเนี่ยคือไปตั้งแต่วันที่สิบหก

หลงป่าคือไม่ได้ขึ้นเลยฮะเพราะมันเขาไม่ได้ขึ้นไปฮะ
ท่านก็เลยให้พระนาฏกับพระเด็ดเนี่ยขึ้นไป
โดยบอกว่าให้พระ พระเด็ดนี่ขึ้นไปบนเขาไปทำพิธี
ส่วนพระนาฏไม่ต้องขึ้นไป นะฮะ
จึงเป็นที่มาของการเดินทางไปไปครั้งเนี้ยของของพระสองรูปเนี้ย
ค่ะ ทีนี้ตกตกลงว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองรูปคือพระเดชกับพระอำนาจเนี่ยต้องขึ้นไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่ฮะตอนที่เจ้าวาดบอกให้ให้พระ เด็ดนะขึ้นไปรูปเดียวพระนาฏไม่ต้องขึ้น
แต่ทีเนี้ยปรากฏว่า พระ นาฏเนี่ยเป็นคนขับรถพาพระเด็ดไปที่ตีนเขาแล้วก็ไปขึ้นช่องทางเนี่ยฮะ
ช่องทางที่ปกติคนไม่ค่อยขึ้นกันเนี่ยที่มันทางชันๆเนี่ยพระนาฏเขาก็เดินของเขาไปนะพระเด็ดก็ตามมาทีหลังเขา
พอหลังจากเพราะตรงนั้นมันชันใช่ไหมฮะมันมีช่วงหนึ่งเขาก็หายกันไปอันนี้ก็ขึ้นไปพระเด็ดก็ไม่ได้ตามขึ้นไป
พอเขาลงมาเขาก็ไม่พบว่าพระเด็ดเนี่ย อยู่ในบริเวณนั้นละเขาก็ ไม่ได้สนใจเขาก็กลับวัดไป ค่ะ
ไปเนี่ยไปทำกิจนิมนต์หรือว่าไปฉันภัตตาหารต่อเนี่ยฮะ
ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือเรื่องจริงมันมีอยู่สองประเด็นแต่เดี๋ยวเราจะแตกให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่ากุฏิของหลวงพ่อเนี่ยเหมือนโดนรื้อค้นในขณะที่ภูมิกับ บอกว่า
จากการสอบถามคือเขาก็บอกว่าเปล่าไม่โดนลื้อค้นกุฏิพระเนี่ยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
ลูกลูกสาวเนี่ยบอกว่าสภาพกุฏิที่ไปพบเนี่ยดูเหมือนโดนรื้อค้นนะคะผู้กำกับเป็นยังไงคะ ครับอ๋อ
เรื่องนี้นะฮะเพราะว่า คือผมได้สอบถามพระคอมแล้วฮะพระคอมที่ที่ผมว่านะฮะวันที่สิบเก้านะฮะพระคอมนี่เขาก็ไปดู เขาก็ไปดูเขาก็เห็นสภาพไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะแต่ที เนี้ย ค่ะ
เขาก็ยืนยันมาบอกว่าพระเด็ดเนี่ย ปกติก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะก็คือนอนแล้วจะไม่ค่อยเก็บของเก็บอะไร
ส่วนที่ว่ารอยรื้อค้นกระจุยกระจายเนี่ย ผมยังไม่มันยังมีความแตกต่างกันระหว่าง พระ คอมกับพระ กับลูกสาวนะฮะแล้วเรื่องที่ว่า มุ้งเนี่ยทำไมมันถูกดึงอะไรพระพระ พระคอมเขาก็บอกว่าท่านก็อย่างเงี้ยฮะนอนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่านก็ไม่ออกมาจากกุฏิเลยสามสี่วัน ก็ต้องมีคนสั่งข้าวสั่งอะไรไปให้กินเขาก็ไปตรวจสอบ เขาก็ไป ดูอะฮะครับครับ ว่าว่าการที่พระเดชเนี่ย อ่า โอ้ ค่ะ อ๋อ
ใช้ชีวิตเป็นอยู่ยังไงเขาก็เลยเคยเห็น นะฮะว่าสภาพในห้องเนี่ยมันเป็นยังไง ครับ ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายคือเรื่องผ้าห่มกับจีวรที่ลูกสาวไปพบแล้วเธอก็บอกว่าเธอจำได้ว่าจีวรเนี่ยของหลวงพ่อและผ้าห่มเนี้ยหลานก็จำได้ว่าเป็นหลานที่ใช้ว่าเป็นผ้าห่มที่หลานใช้นอนกับหลวงตาอยู่นะคะในขณะที่ทางท่านผู้กำกับบอกว่า ไม่น่าจะใช่ข้อมูลเดียวกันนะคะ เอ่อผู้กำกับค่ะในส่วน
จีวรหรือผ้าห่มก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะถูกชี้แจงว่าผ้าห่มที่ว่าเป็นผ้าห่มประจำวัดอ่าเก่าก็เอาไป ทิ้งจีวรนี่ก็ลูกสาวก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าตกลงใช่ของพ่อหรือไม่เนี่ยนะคะมีการเอาไปตรวจดีต้องต้องต้องถึงไปตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรเลยไหมคะ ครับครับ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งได้รับวันนี้นะฮะ นะครับว่าเนี่ย ผมเพิ่งได้รับเพราะผมก็บอกว่าอ้าวถ้าเดี๋ยวนะครับเพราะผมยังคือ ผมยังผมก็คุยแล้วว่าเนี่ยยังสงสัยยังติดใจอะไรไหมถ้าอันนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากัน

วันลาของท่านท่านใช้วันลาท่านก็เลยขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันตอนนี้กับคุณบุญศรีขำมีนะคะ
เป็นภรรยาของผู้สูญหายก็คือเป็นภรรยาของหลวงพ่อนะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะคือเอ่อ
คุณแม่วันนี้อยู่อยู่กับ อยู่กับทางคุณช่อเพชรอยู่ในที่ประชุมอะไรตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ อ่าเอ่อในครอบครัวตั้งข้อสังเกตกันไหมคะ
ว่าเป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้อาจจะแค่ไปอยู่ที่อื่นนะคะ อ๋อไม่ไม่ค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะว่าท่านไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยตั้งแต่อยู่กันมา
ถ้าท่านบวชท่านก็ไม่เคยออกไปตอนไม่บวชก็อยู่ในบ้าน
ขึ้นรถไปนครไทยท่านยังขึ้นไม่เป็นเลยค่ะญาติพี่น้องก็อยู่ในบ้านในหมู่บ้านหมดค่ะ
ท่านไม่มีญาติพี่น้องไปทางไหนเลยค่ะ อ่า ตอนที่ ตอนก่อนที่หลวงพ่อจะหายไปนะคะคุณแม่
เอ่อท่านคือคุณช่อเพชรบอกว่าคือได้ยินหลวงพ่อเนี่ยบ่น บ่นค่อนข้างจะมีความเครียดอยู่นะไม่อยากอยู่วัดเนี่ย
คุณแม่น่ะเคยรู้เรื่องนี้ไหมคะ อ๋อก็อยู่กับแม่ก็อยู่ด้วย
อ่าคือเล่าเล่าให้ฟังกันว่ายังไงมีปัญหากับใครเครียดขนาดไหนคะคุณแม่
ก็คือว่าพ่อน่ะเบื่อเบื่อคนยืมเงินยืมแล้วก็ไม่ให้อืม
พออันเก่าก็ยังไม่ได้ให้แล้วก็มายืมอันใหม่พ่อเบื่อจัง
เขาพูดอย่างงี้นะ อืมมีมีพระหลายรูปในวัดไหมคะ
หรือว่ามีคนในวัดหลายคนไหมที่มายืมเงินนะคะ คือท่านก็เอ่ยเอ่ย
พระรูปนี้แหละพระรูปองค์ที่ว่าไปกับท่านนี่แหละว่ายืมกันไปสองพัน

พอดีข้อมูลมันก็มาตรงกับที่ว่ามีพระรูปนึงมาบอกว่าเออ
วันที่สิบเจ็ดอะสิบเจ็ดที่ขึ้นเขานะ
คือว่าพระรูปนั้นที่ขึ้นไปกับท่านนั่นไปยืมเงินท่านอีก
ก็คือว่าอันเก่าก็ยังไม่ได้ใช้อีกสองพันนะ
ไปยืมอีกสองร้อยแล้วท่านก็ไม่ให้ก็มีการทะเลาะกันอย่าง
อย่างใหญ่เลยนะ เออจะถามจะถามเหมือนกันที่บอกว่า
มีปากเสียงกันนะมีหลายครั้งไหมคะ เท่าที่รู้นะอ่า
มีหลายครั้งอยู่นะที่ว่ามาเล่าให้ลูกสาวฟังบอกว่าเออ
เวลาพ่อนั่งอยู่ก็จะเอามือมาตบหัวมั่ง แล้วก็ทำเหมือนทำท่าว่า
ถือมีดไปแล้วเขย่ามีดใส่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ใช่การล้อเล่น
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะนั่งอยู่ดีก็ตบหัว
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าอาวาสรู้ไหมคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเพราะว่าไม่ได้ถามเจ้าอาวาสตอนนี้
อ่าแล้วหลวงพ่อเล่าให้ฟังไหมว่าเคยบอกเจ้าอาวาสหรือบอกพระรูปอื่นนะคะ
ไม่ไม่ได้บอกค่ะก็คือมาเล่าให้ลูกสาวฟังอ่า
เอ๊ะคุณแม่คือ ถ้าโดยนิสัยแล้วเนี่ยคือเป็นไปไม่ได้เลยที่ถ้าไปไหนแล้วจะไม่บอกที่บ้าน
ใช่ไหม ไม่ค่ะไม่ไม่เพราะว่าทางขึ้นเขาทางขึ้นเขาเส้นไอ้หมู่สี่เนาะ
เขาจะผ่านหน้าบ้านพอดีพอเขาจะไปนอนบนเขาก็จะมาบอกลูกว่าเออวันนี้
พ่อจะไปนอนบนเขานะคืนนึงถ้าเกิดว่าเขาไปปักทงกันพ่อก็จะขึ้นไปนอนคืนนึง
แล้วเวลาเขาปักทงเสร็จแล้วพ่อก็จะนอนคืนนึงแล้วพ่อก็จะลงมาแต่วันนั้น
แต่วันนั้นมันผิดว่าไม่เคยบอกลูกสาวไง อ่าอ่าคุณคุณแม่คุณแม่คือ
คุณแม่กับคุณช่อเพชรเนี่ยกับลูกสาวเนี่ยไม่เคยเจอกับพระอำนาจ
หมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพระอำนาจเองเลยใช่ไหมคะ ไม่เคยนะเอ่อ ไม่เคยค่ะ
ในในวัดตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลามีเรื่องเนี่ยท่านเจ้าอาวาสรู้รู้ไหม
ว่าอย่างพระลูกวัดมีเรื่องกันทะเลาะกันมีปัญหากันรู้เรื่องไหมค
อืมตอนนี้ก็ แม่ก็ไม่ได้ถามเจ้าวาดนะก็มีแต่ ว่าเออ มีพระลูกวัดนั่นแหละ
บอกว่าเออทะเลาะกันอ่าไปยืมเงินแล้วไม่ให้แล้วก็ทะเลาะกันอย่าง
ใหญ่หลวงเลยอะไรอย่างเงี้ยเช้าวันที่สิบเจ็ดนะที่ขึ้นเขาอะ คุณแม่
จริงแล้วเนี่ยนะคะคุณแม่กับคุณช่อเพชรได้ข้อมูลว่าอาจจะเกิด
อันตรายกับหลวงพ่อมากกว่าที่เป็นข่าวใช่ไหม ใช่จ้ะ แต่ที่ว่าหลงป่านะ
มั่นใจว่าไม่น่าจะหลงหรอกเพราะว่าท่านก็ทำมาหาอยู่กับแม่ตลอด
สี่สิบปีที่อยู่ด้วยกันมานะ ค่ะคุณแม่เอางี้นะเอางี้นะ
คือบอกเท่าที่บอกได้นะจะถามแต่บอกเท่าที่บอกได้นะคะ
คือมีมีใครก็แล้วแต่เนี่ยมาบอกที่บ้านไหมว่าหลวงพ่อเนี่ย
อาจจะถูกฆาตกรรมไปแล้วอาจจะโดนทำร้ายไปแล้ว มีไหม
ก็มีค่ะมีเหมือนว่าเออเขาก็สินฐานว่าไม่ไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยู่เป็นคนก็น่าจะลงมาแล้ว แต่ว่าเจ้าวาดเขาบอกว่า
ไอ้พระรูปนึงเนอะเขาบอกว่า ไปกับพระนาฏอะไอ้ไปกับไอ้อะไรนะ
อืม พระรูปนั้นอะไปจริงจริง อืม ซึ่งข้อมูลที่บอกว่าอาจจะโดนทำร้าย
แล้วไม่อยู่แล้วเนี่ยมีหลายคนมาบอกไหมคะ
ไม่ไม่ต้องบอกว่าใครนะแต่มีหลายคนว่ามาบอกไหม
มีอะไรเปล่าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเรื่องกันอยู่นะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวระวังโทรศัพท์ก่อนแม่ เอาวางก่อนนะ
เขายิงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องกันอยู่ เออวางก่อนวางก่อน
แม่แม่วางก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอาคุณผู้ชมเอาที่ฉันวางเองก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
เอ๊ะยังไงนี่พื้นที่นี้เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
เอ่อคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้พอเอ่อ
ดิวเซอร์เราคุยกับคุณแม่ต่อนะคะคือก็บอกให้คุณแม่รีบวางโทรศัพท์
แต่ว่าเท่าที่จับความได้ก็คือน่าจะเป็นการยิงกันแต่ทีนี้ก็ดูข่าวนะคะ
ว่าจะมีข่าวรายงานไหมแต่ว่าก่อนที่จะวางโทรศัพท์เนี่ย
คือคุณแม่บอกว่าตำรวจมาแล้วนะคะก็ตกลงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงเสียงนั้นคือใช่หรือไม่ใช่
การยิงกันนะแต่ตำรวจมาที่พื้นที่แล้วนะคะ ทีนี้กลับมาที่คดีที่ว่านี้ค่ะ
คุณผู้ชมคือคดีที่ว่านี้เนี่ยสิ่งที่ออกมานะจากการประชุมกันเนี่ยนะคะ
ฟังจากที่คุณช่อเพชรบอกแล้วก็ผนวกกับข่าวแล้วเนี่ยคือน่าจะเป็นงานของทางกองบังคับการจังหวัดแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โอนย้ายไปนะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยคือทางผู้บังคับการรับทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็น่าจะมีการเริ่มต้นในการสอบแบบสอบทีละคนใหม่ทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าถ้าเราดูจากคราวที่แล้วเนี่ยคือท่านภูมิกับให้นั่งล้อมวงกันแล้วก็พูดคุยกัน
โดยใช้คำถามที่ทางคุณช่อเพชรยังสงสัยในการพูดคุยหาคำตอบนะคะ
ก็เลยยังยังยังออกมาคนละทางแต่ถ้าเอาตามที่คุณช่อเพชรบอกวันนี้ก็คือว่า
ถ้าทางผู้การจังหวัดสั่งแล้วแล้วถ้าเป็นงานของจังหวัดเข้ามาช่วยดูด้วย
ก็น่าจะเป็นการเริ่มสอบใหม่ทั้งหมดทีละคนโดยยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตแล้วหรือถ้าไม่มีชีวิตแล้ว
จะเป็นประเด็นจากสาเหตุใดก็แล้วแต่ยังไม่ตัดทิ้งทั้งสิ้นนะคะ
ในขณะที่วันนี้ที่เราทราบคืบหน้าก็คือวัดที่ว่านี้มีพระโดนศึก
วันนี้อีกหนึ่งรูปจากการเสพยา หมดเวลาของรายการนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าหรือยิ่งไม่คืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการถามตรงอีกครั้ง